ใครเคยเห็นต้องส่งข้อความมาบอก
เพราะเราพยายามหาข้อมูลแต่มันไม่มี
เขาบอกว่าก่อนจะแต่งงานเจ้าบ่าวไปที่บ้านเจ้าสาว
เขาโพสต์ไว้เขาใช้คำว่าเจ้าบ่าวขิกใหญ่

ค่ะ ไปดูค่ะ อ๋อเนี่ย

เขานั่งขิกนะแล้วเอาขิกไปชนกำแพงบ้านด้วย
คุณคุณอย่าบอกสิว่าทำไมเขาเที่ยวโชว์อันนี้

แล้วใครเตรียมขิกให้เจ้าบ่าวนั่งนะฮะ

แล้วคุณเห็นข้อความตรงหน้าคลิปไหมล่ะ

งานแต่งงานประเพณีเก่าแก่ที่ห่างหายไปนาน
ของลับแหล่อุตรดิษฐ์

แล้วคุณเชื่อไหมว่าไม่ใช่แค่เราสองคนที่รู้สึกแปลก
เพราะชาวเน็ตเขาเข้าไปดูคลิปนี้
เขาก็ยังงงว่านี่เป็นประเพณีเก่าแก่แบบไหน
เพราะเจ้าบ่าวนั่งมาบนประหลัดขิกยักษ์

พอแบกเสร็จก็เอาไอ้ประหลัดขิกยักษ์เนี่ย

ผมดูคลิปนี้วนไปวนมาอยู่หลายสิบรอบนะ

คือเนี่ยแป๊บนึงแป๊บเดินเดินผ่านเดินผ่านอีกนิดนึง
อาจจะเหมือนจะเลี้ยวตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมพวกเราไม่เอา

ฉันก็เดาว่าเขากะเอาเพราะระหว่างทางก่อน
จะไปถึงบ้านเจ้าสาวเขาทำแบบนี้คุณ
เจอกำแพงตรงไหนก็เอาประหลัดขิกยักษ์ประหลัดขิกใหญ่

มันเป็นการแก้เคล็ดไงคุณบุ๊ค

คุณผู้ชมท่านไหนทราบคำตอบบอกต่อมาหน่อย

มานะนะคุณผู้ชม